คุณรู้ไหมว่าเต่าจริงแล้วลักษณะของเต่าเป็นยังไง
คุณจะนับอายุเต่ายังไงแล้วเต่ามันมีกี่สายพันธุ์อะไรอย่างนี้

มันมีสี่ขามีกระดองมีหัวปุบโผล่
เออก็คือเพลงที่เราร้องตอนเด็กใช่ไหม
แต่ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเจ้าเต่านี่แหละค่ะ
ว่าเต่าเนี่ยมันแตกต่างจากที่เราเคยรู้ยังไง
แล้วก็เพิ่มความรู้ว่าเราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าเต่ามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เต่าเต่าเต่าเต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัว
บอกแล้วเนี่ยไงตอนไปเรียนอนุบาลเนี่ยให้เชื่อฟังครู
เวลาครูเขาร้องเพลงให้ร้องตามให้เป็นถูก

ถูกอยู่มันทำหัวโผล่แบบนี้

จะพาคุณชนะและคุณผู้ชมทำความรู้จักกับ
น้องเต่าหลังตุงค่ะ
เต่าเนี่ยนะคะนักวิชาการเขาวิเคราะห์วิจัยสืบค้นกันมาว่า
มีต้นกำเนิดในยุครุ่นราวคราวเดียวกันกับ

ก็คือเมื่อสองร้อยล้านปีก่อนนะคุณ
แล้วยังหลงเหลืออยู่รอดดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงทุกวันนี้
ซึ่งก็ถือได้ว่าเต่าแต่ละตัวเนี่ยมีอายุยืนมากนะคะ
ดูหน้านี่น่าจะเป็นผู้เท่าเต่าแล้วนะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเต่าสายพันธุ์ไหนที่มีอายุยืนยาวที่สุด

อะไรเอ่ยมีอายุยืนยาวที่สุด

ไม่ใช่เต่ายักษ์อันดาบ้า

เต่ายักษ์อัลดาบ้าค่ะคุณ

เพราะว่ามีอายุเฉลี่ยถึงสองร้อยห้าสิบห้าปีเลยนะคุณผู้ชม
อายุนี่คืออายุเฉลี่ยด้วยนะ

คือเทียบกับคนนี่ก็น่าจะสี่อายุชั่วอายุคน
เต่าอายุถึงประมาณสองร้อยกว่าปีเนี่ยนะ
จริงแล้วเคล็ดลับที่ทำให้เต่ามีอายุยืน
คุณต้องฟังไว้นะก็คือเต่าเนี่ยมีระบบควบคุม
กลไกการทำงานของเซลล์ในร่างกาย
ทำให้การทำงานน้อยลงก็คือการเคลื่อนที่ช้า
การหายใจก็ช้าแถมเต่าเนี่ยยังอดอาหารได้เป็นเวลานานอีกด้วย
ซึ่งทั้งหมดก็เลยทำให้ร่างกายของเต่าเนี่ยมีอัตราการเผาผลาญต่ำนั่นเอง
ส่วนลักษณะเด่นที่สำคัญของเต่าทั่วไปก็คือที่เรารู้กันดีก็คือ

กระดองก็คือกระดูกแข็งที่คลุมบริเวณหลังแล้วก็ท้องของเต่านะ
เป็นโครงสร้างที่คอยค้ำจุนร่างกายกระดองมันสำคัญมาก
เพราะว่าคอยป้องกันอันตรายค่ะ
ใช่เวลาที่เต่ามันจะรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
มันก็จะหดหัวเข้าไปอยู่ในกระดอง
ยกเว้นเต่าทะเลเต่าปูลู
เต่าสองประเภทนี้จะไม่สามารถหดหัวเข้าไปได้
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่ากระดองเต่า
ไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่เอาไว้ป้องกันอันตรายจากสิ่งรอบข้างเท่านั้น
เรายังสามารถนับอายุของเต่าได้จากกระดองมันด้วย
จริงคุณเราจะสังเกตได้จากวงตรงกลางของกระดองเต่าอะค่ะ
คล้ายกับการนับอายุของต้นไม้คุณเห็นไหม
มันจะมีวงวงเหมือนต้นไม้เลย
เวลาเรานับอายุของต้นไม้ก็จะนับจากวงของปีต้นไม้แบบนี้
นี่ก็ปีของอายุเต่าเหมือนกัน
ก็ฝากคุณนับด้วยแล้วกันว่าตัวนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
มันเยอะเยอะมากแล้วก็ด้วยความน่ารัก
ความต้วมเตี้ยมของน้องเต่านี่แหละจึงทำให้ทุกวันนี้เนี่ย
คนมักนิยมนำเต่ามาเลี้ยงกันมากขึ้นเต่าที่นิยมเลี้ยงกันมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเต่าญี่ปุ่นค่ะ
เต่าแก้มแดงแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าเต่าญี่ปุ่นไม่ได้เกิดจากญี่ปุ่น
ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นแต่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือนู้น
เหตุที่เราเรียกว่าเต่าญี่ปุ่นกันจนติดปาก

คนที่นำเต่าสายพันธุ์นี้มาขายเป็นคนแรกคือคนญี่ปุ่นค่ะ

ก็เลยเรียกมันว่าเต่าญี่ปุ่นเนี่ยเต่าแก้มแดงแบบนี้

มาถึงเรื่องใกล้ตัวมากสำหรับเต่ากับคนไทย

คนไทยเราเนี่ยคุณนิยมปล่อยเต่าถูกไหม
เพราะว่ามีความเชื่อคนไทยเขาจะมีความเชื่อว่า
การปล่อยเต่าจะทำให้เรามีอายุยืนยาว
แล้วเราก็มีเรื่องที่ทุกคนควรรู้เกี่ยวกับการปล่อยเต่ามาฝากด้วย

เต่าที่เราไปปล่อยเนี่ยอย่างเช่นเต่าน้ำเนี่ย
ไปปล่อยลำคลองก็อาจจะตายได้ครับ
หรือว่าเต่าอย่างเช่นเต่านา เต่าหับ
เป็นเต่าที่อาศัยอยู่ในบึง
แต่ถ้าเราไปปล่อยแม่น้ำลำคลอง
ที่มีน้ำไหลแรงหรือว่าเชี่ยว
หรือว่าตลิ่งที่เขาไม่สามารถขึ้นได้

และที่สำคัญที่สุดคืออาหาร
บริเวณที่เราปล่อยมีอาหารเพียงพอหรือไม่ครับ

เต่าอย่างเช่นเต่านาเนี่ยเต่าหวายเนี่ย
เขากินหอยเป็นเป็นอาหารหลักเลย
นี่ไงอันนี้สำคัญมากเลยสำหรับสายบุญทั้งหลายที่
อยากปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าใช่ไหมคะคุณ
คุณต้องคำนึงถึงเรื่องเหล่านี้มากนะเพราะบาง
คนก็ไม่รู้เนาะคิดว่าเต่าเนี่ยปล่อยลงน้ำได้เลยใช่ไหม
แทนที่เราจะปล่อยเต่าแล้วได้บุญนะคุณ
กลายเป็นทำบาปแทนเพราะเต่าบางชนิดมันอยู่ในน้ำไม่ได้
แบบบางชนิดก็ต้องอยู่ในแหล่งน้ำแบบหนึ่ง
ซึ่งแตกต่างกันออกไปรวมไปถึงอาหาร
ฝากบอกต่อกันไปเยอะก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ก็เป็นเกล็ดความรู้เล็กน้อยเรื่องเกี่ยวกับน้องเต่า
ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเพราะว่าเชื่อว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ
ดิฉันเองเนี่ยก็คือมีความรู้นิดนึงนิดนึงเอาจริง
ว่าคนไทยเขามีความเชื่อเรื่องของการปล่อยเต่า
ก็จะทำให้อายุยืนยาวนะคะ
แล้วก็คือเต่าบางชนิดเนี่ยนะ มันกลิ่นแรงนะคะ
คุณได้บาปอะตอนนี้คุณทำบาปกับฉันทำไมอะ